เมื่อสองวันที่ผ่านมานะคะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนขับรถแท็กซี่ถึงสองเหตุการณ์และถึงขั้นเสียชีวิตด้วยนะคะ ครับ
เหตุการณ์แรกค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะเป็นเหตุการณ์ที่คนขับรถแท็กซี่ค่ะถูกยิงเก้านัดเสียชีวิตซึ่งคาดว่าจะเป็นการลวงไปฆ่าชิงทรัพย์นะคะ
ส่วนที่เขตบางเขนค่ะตำรวจได้ตรวจสอบศพของคนขับรถแท็กซี่นะคะซึ่งถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตคาดว่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นค่ะ
ตำรวจนครบาลบางเขนร่วมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานพร้อมมูลนิธิร่วมกตัญญูและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสภาพศพของนายชมพูขันธุราอายุสี่สิบเก้าปีค่ะเป็นคนขับรถแท็กซี่ในสภาพนอนเปลือยกายเสียชีวิตอยู่หน้าห้องพักบริเวณคอกม้าเก่าภายในซอยรามอินทราห้าแยกสิบเจ็ดเบื้องต้นพบว่าถูกจอบตีที่บริเวณศีรษะและร่างกายหลายแห่งนะคะ
พัฒน์มักผลเพื่อนคู่กะของนายชมพูเล่าว่าวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะเห็นนายชมพูพาหญิงสาวสามคนไปดื่มสุราที่ห้องพักโดยบอกว่าเป็นผู้โดยสารที่ไม่มีเงินจ่ายจากนั้นได้ขับรถพาไปส่งย่านสะพานใหม่เมื่อกลับมาถึงห้องค่ะนายชมพูเล่าให้ฟังว่ามีกลุ่มวัยรุ่น หกถึงเจ็ด คนนะคะยืนรอหญิงสาวทั้งสามคนด้วยความไม่พอใจ
พร้อมขู่ฆ่านายชมพูแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นจริงค่ะขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวหญิงสาวทั้งสามคนและก็กลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดนะคะไปสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนายชมพูหรือไม่ค่ะ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทาง